ค่ะ นะฮะก็เลยทำให้มีการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ในมุมทั้งคนที่ไม่เห็นด้วยอ่าคนที่เห็นด้วยก็มี ค่ะ
คนที่เขาเฉยก็มีนะครับนั่นก็คือเว็บไซต์
ที่เป็นแหล่งรวบรวมหนังโป๊คลิปโป๊ะ
เป็นของต่างประเทศนะฮะแต่ตอนนี้ไทยเราแบน
นี่ครับคนที่เขาไม่เห็นด้วยวันนี้ไปที่

กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

อย่าทำร้ายคนเหงาด้วยการทำให้เข้าไม่ถึง
แฮชแท็กทวงคืนพรฮับ

ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ว่ากันมากันแล้วกันนะครับ

มีคนกดเข้าไปชมคลิปวีดีโอของเว็บนี้นะฮะ
มากถึง สี่หมื่นสองพัน ล้านครั้ง

มีคนเข้าไปดูคลิปของเว็บเว็บนี้นะฮะหนึ่งร้อยสิบห้า

ในส่วนของไทยเนี่ยถามว่าโอ้โหทำไมถึงแบบเป็นกระแส

แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะก็เพราะว่ามีคนไทยเข้าไปดูเว็บไซต์นี้เนี่ยเยอะนะฮะ
คนไทยเข้าไปดูมากติดอันดับสิบเจ็ดของโลกนะฮะ
อันดับหนึ่งคืออเมริกานะฮะอันดับสองญี่ปุ่นนะครับ
อันดับสามคือสหราชอาณาจักรนะครับไทยอันดับสิบเจ็ดนะครับ
แต่ว่าในส่วนของไทยเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าคนไทยที่เข้าไปดู
แม้จะเป็นอันดับสิบเจ็ดของโลกเนี่ยนะครับแต่ใช้เวลาจดจ่ออยู่กับคลิปวีดีโอในเว็บเว็บนี้
มากที่สุดในโลกฮะเป็นอันดับหนึ่ง
คนไทยเนี่ยเข้าไปดูครั้งนึงเนี่ยใช้เวลาคือสิบนาทียี่สิบแปดวินาที ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับแม้จะดูเป็นอันดับสิบเจ็ดของโลกจำนวน
แต่ว่าปริมาณการใช้เวลาดูเนี่ยนานกว่าชาติอื่นนะครับ
ตอนนี้เราดูไม่ได้เข้าไปปึ้งจะเป็นอย่างนี้เลย
จะแบบเนื้อหานี้ถูกระงับเนื่องจากมีความอะไรก็ว่ากันไป
คือบอกว่าผิดกฎหมายนะฮะ ผิดพรบคอมพิวเตอร์
คนก็เลยแบบโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานานะครับ
บางคนนี้ก็พูดแบบติดตลกแล้วประมาณว่าโอ้โหถึงเวลาแล้ว
ที่ชายไทยคงต้องลงถนนแล้วมั้งอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ โอ้โหเรื่องนี้คนวิพากษ์วิจารณ์
เยอะหลายมิติค่ะในมุมเชิงวิชาการเนี่ยเขาก็พูดถึงกันเยอะมากเหมือนกันนะคะบ้างก็อ้างเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่
ควรจะเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้ บ้างก็บอกว่าก็มันเป็นภาพลามกอนาจารย์ ครับ
เผยแพร่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะที่อาคารบีนะคะ
นี่คือภาพที่มวลชนไปรวมตัวกันนะคะ
หลังจากมีการระงับการเข้าถึงเว็บไซต์พรฮับนะคะ
ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาลามกอนาจารย์ก็มีการตั้งเวทีปราศัย
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องสื่อลามกอนาจารย์เรื่องกฎหมายค้าประเวณีค่ะ
มีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะโบนัฐาเขาบอกว่าเห็นด้วย
มีมุมที่เห็นด้วยเขาบอกว่าเห็นด้วยกับการปิดเว็บไซต์นี้
เพราะเป็นแหล่งอาทยากรรมออนไลน์แล้วตัวเธอเองก็เคยตกเป็นเหยื่อ
ทีนี้ค่ะช่วงเย็นค่ะสี่โมงเย็นเนี่ยมวลชนรวมตัวกันนะคะ
ก็คือพอกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมระงับไปนะคะระงับเว็บไซต์นี้
คือคนที่เป็นหนึ่งในผู้ร่วมชุมนุม คนนี้เขาบอกว่า
คือจริงแล้วหลักการที่ถูกต้องคือควรจะสอนให้คนหรือแม้กระทั่งเด็กนะ
รู้จัก ป้องกันและเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทางเพศ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาคือเป็นการสอนในลักษณะเหมือนกับประเทศที่เขาเจริญกันแล้ว
ไม่ใช่เป็นการปิดกั้นครับแล้วก็ตั้งคำถามเรื่องกฎหมายครอบครอง
เกี่ยวกับประเด็นต่างต่างเหล่านี้ อยากเรียกร้องให้ทางกระทรวงเนี่ย
แก้ปัญหาอื่นที่เป็นปัญหาสำคัญมากกว่าเช่นเว็บไซต์การเล่นพนันออนไลน์
เพราะว่ามีการเปิดกันโอ้โหหลายเว็บไซต์เลยปัญหานี้มันส่งผลกระทบต่อสถาบันครอบครัวมากกว่าซะด้วยซ้ำ
ญี่ปุ่นเนี่ยอเมริกาเนี่ยถึงขั้นมีโรงเรียนสอนผลิต

ยายความต่อไปถึงการปิดกั้นสื่อต่างๆอีกมากมายนะครับในเมื่อคุณถนัดเก่งปิดนู่นปิดนี่ขนาดนี้ทำไมสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำ
ร้ายสถาบันครอบครัวมากที่สุดมากกว่าเว็บโป๊อย่างเว็บพนันเนี่ย

นี่คือในมุมที่ไม่เห็นด้วยกับการปิดเว็บไซต์นะคะ
โบนัฐามหัฒนานักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะด้วยแต่เห็นต่างนะคะ
แล้วหลายคนอาจจะไม่รู้คือมันคือแหล่งอาธิกรรมออนไลน์
ที่กำลังมีการเคลื่อนไหวในสหรัฐอเมริกาว่าให้ปิดด้วยซ้ำ
แล้วก็ให้เอาผิดทางกฎหมายกับบริษัทที่เป็นเจ้าของ
ในฐานะผู้ดูแลระบบที่มีข้อบกพร่องมากจนเอื้อให้เกิดการละเมิด
โดยผู้กระทำลอยนวลไม่สามารถสืบค้นตัวตนได้
ผู้เข้าร่วมแคมเปญทั่วโลกเป็นล้านคน
นี่คือในมุมของต่างชาติเขามองว่าจริงแล้วสมควรปิด
ต่างชาติเขาลงชื่อกันเป็นล้านล้าน
โบนัฐาบอกว่าอย่าเห็นแก่ความสะใจทางการเมือง
สนับสนุนกิจกรรมแบบนี้เหยื่อที่ได้รับผลกระทบ
มีทั้งผู้หญิงที่ถูกข่มขืนมีทั้งคนที่ถูกแอบถ่าย
แล้วก็เอาภาพไปเผยแพร่โดยที่เขาไม่ได้ยินยอม
มีทั้งการละเมิดลิขสิทธิ์หนัง
เว็บได้เงินจากสิ่งเหล่านี้ผ่านระบบที่มันไม่มีการคัดกรอง
ก็เลยไม่สามารถเอาตัวคนผิดมาดำเนินคดีหรือมาลงโทษได้
อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในส่วนของเว็บในลักษณะแบบนี้ทั่วโลกนะคะ
โบนัฐาบอกว่าคือการรายงานการกระทำความผิด
และการอ้อนวอนจากเหยื่อเนี่ยมันไม่ได้รับการตอบสนองด้วยซ้ำ
มีเหยื่อที่เฝ้ารอจนถูกขู่ฟ้องกลับ
ยอมลบข้อมูลยอมลบการออกมาเรียกร้องก็มีเยอะนี่นะคะ
คือลักษณะแบบนี้เรื่องของเว็บไซต์ลามกอนาจารย์เนี่ย
มันทำลายชีวิตคนเยอะมันทำให้คนฆ่าตัวตาย

เป็นหนึ่งในเคสที่ทีมทำคดีในสหรัฐอเมริกา
กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะคะ
เพื่อที่จะมีการดำเนินคดีในเรื่องนี้อย่างจริงจัง
คือเป็นองค์กรอาชญากรรมออนไลน์
ที่มีแคมเปญที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
มีแคมเปญจะให้ปิดแล้วก็ดำเนินคดีทางกฎหมาย
ซึ่งแคมเปญนี้มีผู้ร่วมลงชื่อกว่าล้านคนทั่วโลก

เขาไม่ได้ทำมากพอที่จะปกป้องคุ้มครอง

ใครจากที่ไหนในโลกไม่ต้องยืนยันตัวตน
สามารถโพสต์อะไรก็ได้

สมมุติคุณเดินเข้าไปเข้าห้องน้ำในศูนย์ราชการ
แล้วมันมีคนวางกล้องแอบถ่ายไว้อยู่เนี่ย
หลายเคสมีการเพิกเฉย

แล้วถามว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณคุณ

ควรจะมีที่ยืนในสังคมหรือเปล่า

ก็เป็นการแสดงข้อเรียกร้องนะคะสามข้อของกลุ่มรัศดร

ของทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ในเรื่องของการเข้าถึงสื่อลามกอนาจารย์นะคะ
เรื่องของกฎหมายค้าประเวณีก็พูดถึงหลายประเด็น
ก็เลยเอาประเด็นนี้มาพ่วงไปด้วยเลยนะฮะ

หรือว่าคนที่เขาเฉยก็มีก็อย่างที่บอกนะครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนก็บอกก็ไม่เห็นด้วย
ก็เห็นด้วยก็ปิดปิดก็ดีแล้วนี่นะ

โป๊ก็มีอีกตั้งมากมายเยอะแยะทำไมต้องปิด
แต่เว็บนี้อะไรประมาณอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ได้พูดถึงเรื่องนี้นะฮะให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็มีการร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมากยังกระทรวง
กระทรวงก็เลยรวบรวมหลักฐานส่งสารนะฮะ
แต่ว่าปิดตามคำสั่งของศาลนะฮะรวบรวมหลักฐานส่งสาร
ซึ่งศาลก็ได้อนุญาตเรียบร้อยก็เลยมีคำสั่งให้ปิดนะฮะ
ไม่เกี่ยวกับการมีการโพสต์คลิปของบุคคลสำคัญ
คลิปใดคลิปหนึ่งไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ
ซึ่งขั้นตอนการปิดก็แตกต่างจากเว็บไซต์ปกติ
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเว็บแล้วก็คลิปเหล่านี้

อาจจะถูกกฎหมายเสียเงินเป็นสมาชิกเข้าดูได้
แต่ว่ายังไงซะในไทยก็ถือว่า

จึงต้องใช้วิธีการปิดกั้นการมองเห็น
เขาจะไปถูกกฎหมายที่อื่นก็เรื่องของเขา
แต่การมามองเห็นในไทยเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับ
และจะดำเนินการลักษณะแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะฮะ

โดยไม่หวั่นใจว่าจะมีคนไม่พอใจรัฐบาลนะครับ
แล้วก็ไม่ขอตอบโต้ ทัวร์ที่ลงมา
มาอาจจะไม่ได้ทำให้ครบถ้วนมากนักนะครับก็ยังมีการเข้าถึงแล้วก็ดูอยู่ได้บ้าง
แต่เมื่อเราทำตามหน้าที่ของเรานะครับผมก็ต้องเรียนว่าก็ต้องขอความเห็นใจนะครับเราไม่ทำก็ไม่ได้นะครับเราก็เข้าใจแต่เราก็ต้องทำเพราะว่ากฎหมายเป็นแบบนี้จริงๆ

เราก็ปิดกั้นไม่ให้เห็นในเมืองไทยเท่านั้นเองครับ

ผมก็คิดว่าผมก็ทำตามหน้าที่ของผมนะครับ
ผมคิดว่าวันหนึ่งก็คงเข้าใจว่าโดยหน้าที่ก็ต้องทำ
หลายคนบอกผมทำช้าไปด้วยซ้ำนะครับ
แต่ว่าผมก็เร่งทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปก้าวไก่สิทธิของใครทั้งนั้นนะครับ
ทุกอย่างอย่างที่ผมเรียนก็ ส่งสาร

ไม่ได้ใช้อำนาจของตัวเองไม่ได้ใช้อำนาจของกระทรวง
แล้วก็ไม่ได้รังแก่ใครเป็นพิเศษเลยนะครับ
อ่าวันนี้ทางเจ้ากระทรวงก็ชี้แจงเรียบร้อยนะฮะ นะคะ
ก็บอกว่าทำตามหน้าที่ในการส่งเรื่องไปยังศาล
แล้วก็สารเป็นคนที่มีคำสั่งปิดนะคะ